เหตุการณ์ไลฟ์เผาบ้าน

โกรธแค้นไม่เจอลูกหนี้นะครับ

ด้วยความโกรธแค้นแหละนะครับ

พร้อมกับด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
อย่างนี้แบบมึงไม่อยู่เผานะ
และอย่าให้เจอตัวเจอตัวเมื่อไหร่
เสร็จแน่อะไรประมาณนี้นะฮะ
แล้วก็จุดไฟเผาทันทีกับบ้านนี้นะครับ
ชาวเน็ตได้เข้ามาดูแล้ว
แล้วก็มีการแชร์กันออกไป
มีการแสดงความคิดเห็นแน่นอน

หนุ่มผู้ก่อเหตุยังได้โพสต์ข้อความ

รู้กันไหมว่าเรื่องราวเป็นมายังไง

มีสัญญามีลายเซ็นแค่นี้มันน้อยไป
ให้รู้ไปว่าใครต้องติดคุกกันแน่
อันนี้คือสิ่งที่เขาโพสต์มา
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไป
แล้วก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไม่ถูกต้อง

ผู้สื่อข่าวเข้าตรวจสอบเรื่องนี้
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บุรีรำนะครับ

ก่อนหน้านี้โพสต์มันออกมาแล้วบอกว่าเนี่ย
หนี้ที่ลบบุรีถูกเผาบ้าน
ปรากฏสอบไปสอบมาคือเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองจังหวัด

ลบบุรีเขาก็มีการสืบหาเหมือนกัน
เกิดเหตุเผาบ้านอะไรที่ไหนปรากฏไม่เจอ
ก็ไปเจอที่บุรีรำนะฮะ
โดยลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านที่ถูกไฟไหม้ในอำเภอแคนดง

ผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของบ้านได้เข้าแจ้งความตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้วล่ะ

นายอาทิตย์จักคุ้มชาวอำเภอเมืองบุรีลำนี่แหละครับ
ซึ่งมีประวัติเคยต้องโทษคดียาเสพติดด้วย
ผู้สิทธิ์ข่าวของเราก็ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบว่าบริเวณฝาบ้านมีร่องรอยถูกไฟไหม้เสียหายบางส่วนนะครับ
จากวันเกิดเหตุมีชาวบ้านใกล้เคียงเห็นเปลวไฟ
จึงช่วยกันมาดับไฟไว้ได้ทัน

ตอนนี้คือตัวเจ้าของบ้านเขาก็ยังกลัวอยู่
จากเผาบ้านแล้วเจอกันโดนแน่อะไรอย่างนี้นะฮะ

โดยลูกหนี้บอกว่าอาจจะเกิดจากสาเหตุที่ลูกชาย
ยืมเงินในอาทิตย์เป็นเงินหนึ่งหมื่นบาท

โดยที่ลูกชายก็เป็นเพื่อนกับนายอาทิตย์
ทราบมาว่าลูกชายรับปากจะไปรับจ้างกรีดยางให้

แต่หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าลูกชายได้ไปกรีดยางให้เขาจริงหรือเปล่า

ได้แจ้งความให้ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ

เพราะว่าเป็นการก่อเหตุอย่างอุกอาจตอนกลางวัน แล้วก็เย้ยหยันกฎหมายไม่เกรงกลัวกฎหมาย แล้วก็มีการไลฟ์สดด้วย ด้านของพันตำรวจ ถ่ายทอดสด
อกสัมภาษณ์ศรีจันทึกผู้กำกับการสภ.แคนดง บอกว่าจะเร่งติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุซึ่งยังหลบหนีและก็จะเร่งรวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาล
ออกหมายจับเพราะถือเป็นการกระทำที่ท้าทายกฎหมาย
ขณะก่อเหตุมีการไลฟ์สดในโซเชียลด้วยนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นได้แจ้งข้อหา
ต่อนายอาทิตย์ฐานวางเพลิงเผาทรัพย์
คือความผิดฐานนี้

มีโทษหนักถึงประหารชีวิตเอาจริงในข้อกฎหมาย
หรือมีโทษจำคุกสูงสุด ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี
ถือว่าเป็นคดีอาญาลอบวางเพลิงเผาทรัพย์

นี่เป็นโทษนะโทษสูงสุดของข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์นะคะ
ซึ่งคุณอาทิตย์หรือว่าท็อปฮาวดี้
มีการโพสต์ไว้ล่าสุดเมื่อประมาณสี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
บอกว่าคงจะเป็นคำพูดที่ออกมาจากใจนะครับ
เสียใจเหตุการณ์คือโดยสรุปเขาบอกว่าเหตุการณ์ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น
เป็นการที่เผาคือพื้นที่ที่เขาเผาเขาบอกว่าเป็นพื้นที่เล็ก
แล้วพอเขาปิดไลฟ์เขาดับไฟให้ทันที
อยากให้สังคมเข้าใจอาจผมอาจจะทำไปแบบรู้เท่าไม่ถึงการ ครับ
คนเข้าใจผมบ้างผมไม่ใช่คนใจร้ายขนาดนั้น